รู้ก่อนร้อนหนาว สนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

ภาคเหนืออีสานเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวเย็นค่ะ
บนยอดดอยเนี่ยมีน้ำค้างแข็งด้วย

ภาคใต้ระยะนี้มีฝนตกหนักค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศในสัปดาห์นี้กันหน่อยนะคะ

ภาคเหนือภาคอีสานนะคะอากาศค่อนข้างหนาวเย็นค่ะ
ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ
อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ ห้าถึงสิบสี่ องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ
อากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิ สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ

อ่าวไทยมีฝนเยอะนะคะถึงร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
จุดที่มีคลื่นนะคะสูง สองถึงสี่ เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ

อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศานะคะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้คุณผู้ชมต้องรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
แต่ที่ประเทศสเปนค่ะมีปรากฏการณ์นาคเล่นน้ำค่ะ
ดูดเอาเมฆแล้วก็ลมนะคะเข้าไปสะสมพลังอย่างที่เห็น
ก่อนที่จะเคลื่อนตัวนะคะเข้าบริเวณชายฝั่งแบบนี้
แต่โชคดีค่ะที่นาคเล่นน้ำลูกนี้นะคะได้สลายตัวก่อนขึ้นฝั่งนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็เป็นปกตินะคะของปรากฏการณ์นักเล่นน้ำ
เพราะว่าจะสลายตัวแล้วก็ไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนค่ะและ